เรื่องปลองดองเนี่ยนะครับคงจะเป็นเรื่องที่ยังไม่ง่ายนักในความเป็นจริง
จนกระทั่งเนี่ยเราเอาเป็นมันเป็นโซโลแกนในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
คือเป็นเรื่องที่ท่านบรรหารและพวกผมนี่ทำไม่สำเร็จ
เมื่อปีห้าสี่เนี่ยตอนนั้นมันมีความขัดแย้งทางการเมือง

ก็เลย เดินสายปลองดองนะครับท่านบรรหารมีผมมีท่านสมศักดิ์นะครับ
แล้วก็เดินกันไปตามพักต่างไปที่ผู้ขัดแย้งไปที่คนนู้นคนนี้
หวังจะให้มีความปรองดองเกิดขึ้นคือพยายามมาก
เพราะเรารู้ว่าคือเราเป็นคนกลางเรามีแต่เพื่อน
คือไม่อยากให้มีปัญหากันก็กลัวจะมีปัญหา
ก็ไปเดินแล้วก็บันทึกมาก็ไปคุยมีคนฝากเรื่องนู้นเรื่องนี้มา
หมอประเวศวศรีทุนอนันต์ปัญญารชุนท่านชวนหลีกภัย
คือไปครบหมด หวังว่าจะนำไปสู่ความปลองดองได้
แล้วก็ช่วงนั้นก็มีการตั้งกรรมการขึ้นนะครับ
ปรากฏว่าอย่างที่บอกแล้วก็คือว่าสิ่งที่เราหวาดกลัวมันก็เกิดขึ้น
ก็คือว่าในสุดท้ายเนี่ยก็มี มีความขัดแย้งแล้วก็ลงถนน
แล้วก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นคือมันจะพัฒนาตัวเองไป
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุยกันไม่จบพอไม่จบก็ก็มีคนที่ถืออาวุธเข้ามา
มาเป็นกรรมการแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ล่วงเลยไปแล้วก็มีการยึดอำนาจ
นำไปสู่ตรงนั้นทีนี้ขณะนี้เราเอาโซโลแกนตรงนั้นมา
ก็คือโซโลแกนที่พูดในครั้งนั้นในการเลือกตั้ง
ก้าวข้ามความขัดแย้งร่วมแรงปฏิรูปประเทศไทย
ในเมื่อยังทำไม่เสร็จคราวนี้เราก็เลยเอาสโลแกนที่เป็นคำของท่านบรรหารเนี่ยมา
มาเดินนะครับมามามาเป็นมาเป็นสโลแกนในการเลือกตั้งครั้งนี้
เรายังหวังอีกรู้ว่ามันยากรู้ว่ามันไม่ง่าย
แต่ว่ามันเป็นทางออกของประเทศไทยนะครับที่ที่คิดว่า
เราไม่จำเป็นต้องไปลืมหรอก เพียงแต่ข้ามมันให้พ้น ครับ
ไม่งั้นเนี่ยมันจะติดอยู่กับเราติดอยู่กับสังคม
แล้วก็มันจะนำไปสู่ปัญหาที่รุนแรงต่อเนื่องไปอีก
ซึ่งขณะนี้ก็ผมก็ยังคิดว่ายังไม่วางใจ
แต่ว่าสิ่งที่พรรคชาติไทยพัฒนาอยากให้มีก็คือ
อยากให้ทุกฝ่ายหันมาปรองดองกันเพราะนั่นคือจะเป็นทางออกของ
ไม่ใช่ของเราของประเทศด้วย หมดเวลาแล้วครับ